อยากจะขออัปเดตความคืบหน้าข่าวเศร้าในวงการบันเทิงกันหน่อยนะคะ
ดิฉันเข้าไปดูข้อมูลในไทยรัฐออนไลน์เนี่ยนะคะ
ล่าสุดลงข่าวเศร้านะคะคือการจากไปของอาต้อยเศรษฐาศิระฉายานะคะ
เสียชีวิตในวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีหลังจากป่วยเป็นมะเร็งปอดนะคะ
ซึ่งก็รักษามายาวนานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทางครอบครัวก็ให้การดูแลอย่างเต็มที่
ทางคุณหมอคุณพยาบาลก็ดูแลอย่างเต็มที่
ด้วยอาการของโรคที่รุนแรงมากขึ้นจึงทำให้เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งท่านก็ถือว่าเป็นนักร้องนักแสดงเป็นศิลปินแห่งชาติที่สร้างผลงานอันทรงคุณค่าไว้มากมาย
ทางรายการของเราก็แสดงความเสียใจไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ